หลายคนร่วมกิจกรรมนี้ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์นะคะ
อย่างดารานักแสดงหลายคนที่ติดภารกิจเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพที่
แล้วก็เขียนบรรยายภาพเพื่อส่งแรงใจไปร่วมร้องเพลงกับบุคคลเหล่านั้นด้วยค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของคนไทยเวลาบ่ายโมงตรงเมื่อวานนี้นะคะสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมีโดยประสบกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศที่พร้อมเพรียงกันเปล่งเสียงร้องจากหัวใจเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณถนนหน้าพระลาน
โพสต์ภาพข้อความเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมบรรยายความรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ส่งมาจากแดนไกล แต่หัวใจเป็นหนึ่งเดียวกับคนไทยที่ท้องสนามหลวง
ครอบครัวศิลาชัยก็เคยพาครอบครัวมาทำงานจิตอาสา
อาหารให้กับประชาชนที่เดินทางมาสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ต่างก็ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทั้งที่ใจอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วย
ส่วนนักแสดงขวัญใจประชาชนอย่างณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็ยายาอุรัสยา
เดินทางไปทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดป่ารัตนมงคล
ที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ